พาคุณผู้ชมมาดูไลฟ์สไตล์ของน้องทิกเกอร์กันหน่อย

ลูกชายวัยสิบหกปีของคุณแม่นิโครทิริโอ

ยิ่งโตยิ่งหล่อความสามารถก็ดีจริงนะฮะ
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้เอฟซีน้องเนี่ยเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยความว่าน้องเนี่ยฉายแววความสามารถทางด้านดนตรีแบบว่าเยอะจริง
และตอนนี้ก็เตรียมตัวจะเป็นศิลปินค่ายแกรมมี่ด้วย
ตามรอยคุณพ่อคุณแม่ไปเลยนะคะ
ส่วนพี่แมวจีรศักดิ์เองช่วงว่างค่ะ
พอพักจากโควิดก็ทำเอาโซเชียลตื่นตะลึงอยู่เหมือนกัน

คือหันมาเล่นติ๊กต๊อกพี่แจ๊คเล่นแอปร้องเพลงบ้างทำหน้าเทลนด์บ้าง
ชาวเน็ตงงว่าเอ๊ะคนนี้ใครอะหน้าคล้ายพี่แมวแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐก็เลยเอางี้ดีกว่า
ขอวีดีโอคอลหาพี่แมวค่ะเปิดใจว่าตอนนี้พี่เอาจริง
ยังทำอยู่ป่ะค่ายเพลงของตัวเองเนี่ยนะฮะ
ส่วนเรื่องลูกชายเนี่ยยังไงดันต่อหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ
หลายคนก็แซวบอกว่าพี่แมวลูกเนี่ยน้องทิกเกอร์เนี่ยหน้าคล้ายแบบอย่างกับพี่แมวย่อส่วนมาเลยนะฮะ
แล้วเจ้าตัวบอกเลยว่าเอาจริงลูกชายหล่อกว่าเขาเยอะ
แล้วก็ฝากติดตามผลงานของทั้งตัวเองแล้วก็ลูกชายด้วยตลอดปีหน้าเลยนะจ๊ะ เสียงก็เหมือนพี่แมวหน้าก็คล้ายๆคือผมโกนหนวดโกนเคราไง

แต่ยืนยันครั้งว่า TikTok อันเนี้ย account นี้ของผมแน่นอนโอ้ทิกเกอร์เขาอยู่สบายแล้วครับตอนนี้เขาก็อยู่กับแกรมมี่เนาะกลางวันพ่อตื่นลูกนอน กลางคืนพ่อนอนลูกตื่นน้องเขาชีวิตวัยรุ่นน่ะเขาก็ชอบทำงานดึกๆแบบนั่งทำเพลงทำอะไรต่างๆอยู่ในระหว่างการที่ train ความเป็นศิลปินให้ครบเครื่อง
นะครับทางอันนี้เท่าที่ผมทราบนะฮะอันนี้บริษัทไม่ได้แจ้งผมโดยตรงไม่ว่าเธอจะเคยเป็น
โอ้โหคืองานคุณภาพทั้งคุณแม่คุณพ่อคุณลูกคุณผู้ชม

ยาวเชื่อว่าน้องทิกเกอร์โด่งดังเป็นผู้แตกแน่นอน
เป็นสไตล์แบบเท่นะคะพี่ป้าน้าอาจ๋าก็ติดตามกันด้วยนะคะ